คราวนี้เจอน้องใหม่ดาวิกาก็ไปคุณน้ำพลาวคุณพี่ก้าวค่ะ

คุณแม่ไปถามเรื่องที่ช็อกวงการที่มันปั่นป่วนซะเหลือเกินนะคะ
ตกลงนางเอกคนไหนท้องถึงทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าใครท้องนะคะ
ก็เลยไปถามพี่ก้าวว่าสมมุติสมมุติสมมุติถ้าเป็นเด็กในสังกัดท้อง

นางจะทำยังไงนะคะไปฟังพี่ก้าวน้ำพราวเปิดใจเลยค่ะ
กับกรณีที่มันปั่นปวดวงการอยู่ตอนนี้จัดไปเลยค่ะ
ครั้งแรกต้องถามเขาก่อนต้องถามตัวนักแสดงเราก่อนว่าจะยังไง

ดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นดิฉันที่ต้องหาวิธีแก้ปัญหานี้มากกว่ามากกว่านักแสดง

ก็มันก็ปั่นป่วนเพราะว่าเราว่ามันก็เป็นปัญหา เออไม่รู้อะน่ากลัว คนเดาอะ โอ้น่ากลัว พี่ก้าวพี่ก้าวจะท้องหรือพี่ก้าวอิ่มพี่ก้าวเอาดีๆ เออนะคะว่ากันไปแล้วก็